ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ถ้าเป็นการ พูดง่ายเจตนาที่จะจะมาหลอกลวงหรืออะไรทำนองนี้

เดิมทีมันใช้งานน่ะผมก็พูดแล้วนะครับ
พอไม่ได้ก็ไม่ได้ก็รัฐบาลก็ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ก็จบ
ในส่วนของกรมเองต้องต้องขอเรียนว่านะฮะการตรวจสอบครั้งนี้นะฮะเราตรวจสอบตามความเป็นจริง คือท่านนายกเห็นด้วยใช่ไหมคะที่เราควรจะร้องไป ก็ถ้าเขาร้องกันเราก็ต้องร้องมั้ง ถ้า ถ้ามันเยียวยาได้
เราก็อยากได้เงินเยียวยามั้งหรือไม่อยากได้อะแต่วิธีการก็คือมันทำได้หรือเปล่า ไม่รู้ก็เดี๋ยวให้รองวิษณุเขาดูอยู่เขาดูเรื่อง ใครดูเรื่องนี้
หมายอยู่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หัวข้อของรายการวันนี้เป็นการตั้งคำถามนะคะ
เพราะว่าสังคมเองก็ต้องการให้มีข้อสรุปออกมา
เพราะว่าเป็นเรื่องจะเรียกว่าเป็นคดีก็ได้นะคะ
ที่คาราคาซังมาหลายปีนะคะที่เป็นข้อถกเถียงกัน
แม้กระทั่งระหว่างหน่วยงานค่ะคุณผู้ชม
แต่จริงแล้วตอนนี้ที่ข่าวส่วนใหญ่จะพุ่งประเด็นไปที่เรื่องของ
ตกลงประเทศไทยจะได้รับการเยียวยาไหม
ถ้าเขาหลอกเราในประเทศไทยควรจะได้เงินชดเชยหรือเปล่า
คือพุ่งประเด็นไปตรงนั้นเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของข่าวนะคะ
แม้กระทั่งการออกความคิดเห็นในการพูดคุยกันของภาคประชาชน
มีการทวงถามประเด็นอื่นมากกว่าซะด้วยซ้ำไปนะคะ
ไม่ว่าจะตกลงแล้วเราสามารถตรวจสอบได้ไหม
ว่ามีหน่วยงานหรือใครที่ควรจะรับผิดชอบเรื่องนี้
เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่สูญเสียเงินนะคะ

ในพื้นที่ซึ่งนำเครื่องนี้ไปใช้

บอบช้ำกับการใช้อุปกรณ์นี้อยู่หลายคดีทีเดียวนะคะ

แต่พอมีข้อถกเถียงเรื่องนี้มาทีไร

อีกท่านหนึ่งคือคุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะ
ซึ่งวันนี้ทางรายการติดต่อท่านนะคะ
แต่ว่าคุณหญิงไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการที่จะมาพูดคุยกัน
หรือว่าจะให้โฟนอินเข้ามาในรายการนะคะ
และเราก็ได้ไปทวงถามว่าตกลงอยากใช้สิทธิ์ในการพูดคุย

ก็คือกองทัพบกนะคะ
เราได้ติดต่อไปทางทีมโคศกนะคะ
ซึ่งก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ที่จะชี้แจงร่วมกันในรายการเช่นกัน
ไม่เป็นไรค่ะถือว่าเป็นสิทธิ์เราเคารพตามนั้นนะคะ
แต่ว่าคำถามที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราลองคุยกัน
ว่าจริงแล้วสำหรับคนที่ตามเรื่องนี้มาเนี่ย

ตั้งแต่ต้นทางจนกระทั่งตอนนี้จะเรียกว่าเกือบปลายทางก็ได้
หรือที่ฉันไม่แน่ใจว่าหรือเราเพิ่งอยู่กลางทาง

เราจะคุยกับอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

เพิ่งมาไม่นานนี่เองนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
จริงเราก็เราสองคนคงเหม็นเบื่อหน้ากันพอสมควรนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่สมัยที่ฉันใช้เวทีในการคุยกับอาจารย์

ใช่ครับ แล้ว ทุกครั้งที่โทรติดต่อมาเขาบอกว่ามันจบแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ ไหมคะ

ฉันขอไม่ใช้พื้นที่วันนี้ของรายการ

เพราะว่าก็คนที่เราจะกล่าวถึงถือว่าถ้าพูดถึงจะพาดพิงมาก

ทีนี้อาจารย์เอาประเด็นใหญ่อาจารย์เจษฎาเป็นคนเปิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ทำให้อาจารย์ถูกพูดถึงแม้กระทั่งจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
ตอนนั้นอาจารย์โทษนะคะโดนด่าเยอะ

จนกระทั่งถึงตอนนี้ในมุมอาจารย์เองเนี่ย
คือจริงตั้งแต่แรกเนี่ยอย่างที่พวกผมอาจจะเคยรู้ข่าวกันมาครับ
ผมก็จะมีเพื่อนๆหลายคน มีคุณจุฬานะครับแล้วก็ ค่ะ
ซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะครับของที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยที่มาช่วยกันในการให้ข้อมูลกับประชาชน
ซึ่งช่วงแรกเราให้ข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐ
แล้วก็ในให้กับทางรัฐสภา สี่ห้า ค่ะ

อธิบายแค่นั้นก็น่าจะจบ แต่มันก็ไม่จบ เพราะว่ามีการโต้แย้งมันมีวิวาทะเกิดขึ้น
มันมีการท้ากันหลายฝ่ายมากและอย่างที่ว่ามีการกดดันกลับเข้ามาว่า
พวกคุณเป็นใคร พวกคุณจะเข้ามา discredit คนที่ใช้เครื่องนี้อยู่เหรอ
เครื่องพวกนี้มันใช้ได้จริงนะพวกคุณเป็นใครที่มันเอาข้อมูลมาจากไหน
เป็นเรื่องค่อนข้างจะยาวนานมากอยู่ช่วงหนึ่งจนกระทั่งมีการทดสอบ
ของเราจริงๆตั้งแต่แรกเลยคือบอกว่าอยากเห็นการทดสอบเกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งการทดส
ไม่ได้หรือใช้ได้ก็ไม่มีใครยอมทำจนทั้งถึงจุดนั้นนะครับที่มีการทำ
ขึ้นมา แล้วมันก็ได้คำตอบชัดเจนว่าเครื่องนี้ไม่สามารถจะหาระเบิดได้
อย่างที่ว่าจริงมันเป็นแค่เครื่องเดาสุ่มมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนเลย
เพราะว่าจากที่คนเคยด่าผมเยอะๆต้องพูดตรงๆนะครับแม้แต่ในหน่วยงานเดียวกันเองเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะโดนกดดันหนักเหมือนกัน พอออกมาปุ๊บว่ามันใช้ไม่ได้จริง ค่ะ
มันก็จะพลิกค่อนข้างเร็วมากเลยว่าโอ้พวกอาจารย์ทำดีมากเลย
หน้าช่วยเหลือประเทศชาติก็โอเคครับไม่เป็นไรครับ
แต่ก็ถึงวันนี้มันก็คงจะทุกคนได้คงได้เห็นคำตอบเรียบร้อยแล้วล่ะ
มันใช้งานไม่ได้จริงถ้านับตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์กับน้อง
สมัยนั้นเราก็เรียกเขาน้องนะคะเพราะอายุน้อยกว่านี้กันเยอะนะคะ
สมัยนั้นที่อาจารย์เปิดเรื่องขึ้นมาอาจารย์ต้องการแค่หน่วยงานที่ใช้ให้เลิกใช้
หรืออาจารย์ต้องการให้ ให้มีการตรวจสอบกลับว่าเอ๊ะทุจริตไหม
จัดซื้อจัดจ้างกันแบบไหนมีใครได้รับผลกระทบบ้างอาจารย์เอาแค่ไหน
จริงๆผมไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกประเด็นทุจริตหรือการจัดซื้อจัดจ้างเลยครับ
ตั้งแต่แรกผมไม่รู้เรื่องราคาด้วยซ้ำแต่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่นะ
เครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องมือวิทยาศาสตร์ ถ้าเราเอามาใช้เนี่ยมันมีสิทธิ์ผิดพลาดได้ ค่ะ
แล้วพอเราเห็นข่าวเช่นว่ามีเจ้าหน้าที่ไปใช้ แล้วเกิดการระเบิดขึ้นมาเจ้าหน้าที่เสียชีวิต
หรือเรารู้ว่ามีการเข้าไปใช้ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการที่เอาไปใช้ตรวจค้นบุคคล

ประเด็นก็คือว่าต้องระงับการใช้นะมันไม่ถูกต้อง
แล้วถ้าอยากรู้ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าต้องจัดทดสอบ
ความฝันของพวกเราในช่วงนั้นมีแค่นั้นเองว่าอยากเห็นการทดสอบเกิดขึ้น
ทดสอบเสร็จเมื่อไหร่รู้แน่ๆว่าใช้ไม่ได้

นักข่าวก็เริ่มให้ข้อมูลมากขึ้นว่าอาจารย์รู้ไหมมันจัดซื้อแพงมากเลยนะ มันมีหลายหน่วยงานมากเลยนะมันมีการประมูลไปที่บริษัทบริษัทนี้ผมบอกเออก็เป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกันแต่ว่าอยู่นอกกรอบของความ อ่า

อาจารย์คิดว่าตอนนี้เน้นให้สิทธิ์อาจารย์นะ

คือเราควรจะให้น้ำหนักว่าเรื่องมันถึงไหนแล้ว
นี่คำถามคำถามสั้นๆสำหรับประชาชนทุกคนที่อยากจะรู้เคย
คือเราไม่ได้อยากจะอยากจะรู้หรอกว่าที่อังกฤษสามารถจะส่งฟ้องศาล

อังกฤษส่งฟ้องศาลและ ตัดสินดำเนินคดีจำคุกใช่ค่ะ
บอกเออดีจังเร็วจัง

พูดตรงคือละอายต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
เขามีการใช้คนของเขาที่ไปช่วยในการโปรโมทบริษัทนี้
แต่ว่ามันมีหน่วยงานทางด้านช่วยโฆษณาบริษัทเนี่ยลงไปทำงานด้วย

แล้วเขาพยายามทำให้ทุกอย่างให้มันเร็วมากที่จะเร็วที่สุดได้

ผ่านมาเป็นปี สอง ปี สาม ปี มันก็ไม่เห็นความคืบหน้า
วันนี้เขาถึงขนาดก้าวไปไกลกว่านั้นคือ
มีการยึดทรัพย์เพื่อมาเยียวยาคนที่

วันนี้เราก็ยังไม่เห็นว่าเรื่องมันถึงไหน
เช่นมันไปส่งฟ้องศาลหรือยัง
หรือแนวโน้มว่าใครบ้างที่ถูกตัดสิน
ถามประชาชนทั่วไปผมไม่เชื่อไม่ไม่คิดว่าประชาชนทั่วไปรู้เลยว่า
มีใครบ้างที่กำลังถูกสอบสวนขนาดนี้
หรือที่ผ่านมาตรงนี้เป็นคำถามใหญ่มากกว่าครับ
เอาเท่าที่อาจารย์เจษฎาบอกเนี่ยนะคะ
คือในส่วนของหน่วยงานที่รับผิดชอบ

มิติไหนบ้างเนี่ยก็จะเป็นสตง.
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ออกมาพูด
แต่ว่าคำพูดล่าสุดของสตง.
สตงไปมุ่งเน้นในเรื่องของการพยายามที่จะเรียกร้อง
เอาจากเอกชนเหมือนกับมาเยียวยาในสิ่งที่รัฐไทยเสียหายไปนะคะ
แล้วก็ในส่วนของตกลงแล้วว่ามีใครทุจริตไหม
คำให้สัมภาษณ์ของสตงเองเนี่ยยังยืนยันอยู่นะคะ

และยังไม่พบว่ามีการทุจริต
หรือมีเหตุให้เชื่อได้ว่ามีการจงใจกระทำผิด
ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสตงออกมาแนวนี้
ทีนี้ครั้งสุดท้ายที่เรียนได้คุยกับอาจารย์
ซึ่งมีมูลนะคะคุณผู้ชมว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐ

นะคะซึ่งก็นี่แหละอันนี้เป็นการดำเนินการของเอกชนนะคะ
ว่าเข้ามาเนี่ยช่อกงลวงขายเครื่องหรือเปล่า
อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดแต่เอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตามไม่ง่ายค่ะคุณผู้ชม ตามหาไม่ง่าย
เพราะว่าปปชชุดที่เกิดอนุในการไต่สวนขึ้นมาเปลี่ยนชุด

คือจริงต้องเล่าให้ฟังว่าหลายท่านก็นึกว่า
ผมพอจบเรื่องของการทดสอบแล้วผมก็ถอนตัวมาไม่ยุ่งกับเรื่องนี้เลยใช่หรือเปล่า

อาจารย์ได้ติดต่อกับหน่วยงานไหนบ้างเพราะไม่ว่าหน่วยงานไหนนะ

ตั้งแต่ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็ได้เข้ามาให้ อะ

เอาเอาเร็วเอาเร็วสุดเนี้ยเอาเร็วสุดเนี้ยล่าสุดเนี้ย

ก็ก่อนที่จะมีการส่งเรื่องไปที่อัยการสูงสุด

ไม่ใช่แค่ที่เราทดสอบที่บ้านสิรินทรแล้วเสร็จ

ดูว่าตกลงมันมีเรื่องของวงจรไฟฟ้า

แต่ปปชคือรวบรวมหน่วยงานที่จัดซื้อ

ซึ่งมันมีหลายหน่วยงานเยอะมากกว่าที่ผมคาดมากเลยครับ

นะคะว่าการที่ไปที่ปปชเส้นหนึ่ง

เรียนขอไปที่หน่วยงานของภาครัฐกันแล้วกันนะคะ

โดยงานภาครัฐมีหน่วยงานที่ซื้อเครื่องนี้มา
สิบห้าหน่วยงานที่แสดงตัวร้องเป็นคดี
แต่มีหน่วยงานรัฐบางส่วนซื้อ

มีบางส่วนนะคะที่ไม่ร้องเป็นคดีทั้งที่ตัวเองซื้อ
และน่าจะรู้สึกว่าได้รับความเสียหายแต่ว่าไม่ร้อง

ตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะตามต้องไปตามปปชเส้นหนึ่ง
แล้วก็ไปตามที่อายการสำนักคดีพิเศษอีกเส้นหนึ่ง

อาจารย์จำได้ไหมว่าตอนนั้นตัวเครื่องเองมันใช้ตรวจ
มันใช้ตรวจแทบจะทุกอย่างเลยใช่ไหมคะในพื้นที่

นั้นจุดเด่นของเขาคือเขาอ้างว่าเขาสามารถซื้อก๊าซใส่เข้าไปได้
แล้วการ์ดแต่ละแผ่นก็จะเฉพาะของแต่ละอย่าง

อย่างที่เราคุ้นเคยว่ามันแปลกๆเช่นไปหาซากศพ

ฉะนั้นในเคสนั้นคือกลายเป็นว่าเครื่องมือที่หาได้ทุกอย่าง
มันจะระบุเลยว่าตัวนี้ใช้หาระเบิดตัวนี้ใช้หายาเสพติด

ของพวกนี้มันเริ่มจากการที่มีหน่วยงานบางหน่วยงาน เริ่มใช้ก่อน
เสร็จแล้วหน่วยงานอื่นเห็นแล้วก็ชอบรู้สึกประทับใจ
แล้วเริ่มมีการจัดอบรมใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
พอจะอบรมมากๆหน่วยงานไหนเข้ามาดูอบรมก็กลับไปแล้วก็สั่งซื้อ
มันก็เลยกลายเป็นว่าขยายความเชื่อออกไป
โดยไม่ได้มองเลยว่ามันทำงานได้จริงหรือเปล่าแต่กลายเป็นความเชื่อตามๆกัน อื

ซึ่งดิฉันต้องคุยกับคนซึ่งเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
คือกรรมการสิทธิมนุษยชนและที่สำคัญคือเธออยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
พื้นที่สามจังหวัดเป็นพื้นที่ที่จะบอกได้ว่า
เครื่องนี้กระทบกับวิถีชีวิตของเขาอย่างไร
อย่าลืมว่าพื้นที่ที่ด้ามขวานเราเนี่ยนะคะ
มันเป็นพื้นที่ที่ยังมีข้อโต้แย้งกันอยู่หลายเรื่อง
ถ้ามีการริดรอนกันการพูดคุยและความสงบเกิดขึ้นยาก
เดี๋ยวเรามามิตินี้กันบ้างว่าประชาชนสามารถทวงถามอะไรได้ไหม
เหนือจากจะเยียวยาเงินจากเอกชนมาที่รัฐบาลไทยสักครู่ค่ะ
คุยกับหนึ่งในกรรมการสิทธิ์นะคะคุณอังคณานีรับภัยจิตค่ะ

นอกเหนือจากว่าจะทวงเงินเยียวยาจากเอกชนแบบไหน
คือตอนนี้หลังจากที่ข่าวค่อนข้างชัดเจนและมีกระแสกลับมาละลอกล่าสุดนี้
คนในพื้นที่หรือแม้กระทั่งกรรมการสิทธิ์เองคุยกับคนในพื้นที่เนี่ย
คือตอนนี้เนี่ยคนในพื้นที่เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะคะเขาก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
มีการน่าจะเป็นปีห้าหนึ่งห้าสองค่ะที่มีการใช้เครื่องมือนี้ในการที่จะ นำตัว คนมาควบคุมอะค่ะ
แล้วก็คือตอนนั้นน่ะมีการนำตัวคนมาควบคุมมากทีเดียวอะ
คนที่ถูกเครื่องมันชี้ก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้หญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุนะคะ
คนพิการหรือคนพิการทางสมองขนาดอุจจาระปัสสาวะไม่

ตอนนั้นน่ะมันมีการควบคุมตัวคนจำนวนมากนะคะ
ก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยว่าไอ้เครื่องมือนี้มันเครื่องมืออะไร
แล้วก็มันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะคะ
บางทีเนี่ยเอ่อก็มีการใช้เครื่องมือนี้แล้วเอ่อ
มันก็ชี้ไปที่หลุมศพบ้างอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งก็เจ้าหน้าที่ก็สงสัยว่าเอ๊ะหรืออาจจะมีระเบิดอยู่ที่หลุมศพอะไรประมาณเนี้ย
จริงช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ ชาวบ้านรู้สึกว่า
ไม่ค่อยไว้ใจกับเครื่องมือนี้นะคะ
แล้วก็ได้มาร้องเรียนกับกรรมธิการวิสามันภาคใต้
แล้วก็เท่าที่จำได้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
เป็นกรรมาธิการวิสามัญการมีส่วนร่วมของประชาชนของวุฒิสภาในช่วงนั้น
ซึ่งมีอาจารย์ไกรสอนชุณหะวัณเป็นประธาน
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการเอ่อตรวจสอบนะคะประสิทธิภาพ
เป็นช่วงของรัฐบาลคุณอภิษฎค่ะ
แล้วพอผลออกมาว่าช่วงนี้ใช้ไม่ได้อะไรแบบนี้
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเท่าที่จำได้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังให้เหตุผลว่ามีดีกว่าไม่มีนะคะ
แล้วก็บางหน่วยงานก็ยัง ยังคงใช้อยู่แต่ก็ให้เหตุผลว่ามันใช้ได้อะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่มีมีข่าวว่าได้ทดสอบแล้วแล้วก็มันไม่มีมันใช้ไม่ได้จริงอะหลังจากนั้นก็ไม่ได้เอาไปใช้กับคนค่ะ
แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยที่มีการตั้งคำถามจึงนำมาสู่การเรียกร้องให้ตรวจสอบในการใช้กับคนด้วยค่ะ
ค่ะคุณอังคณาที่ฉันมีสองสองเรื่องนะคะถ้าเอาจากจากจากเรื่องนี้ของคนในพื้นที่ซึ่งคือซึ่งรับเต็มเต็มเนี่ยนะคะ
ข้อแรกคือว่าตอนที่บอกว่านำไปใช้ตรวจหาบุคคลซึ่งเราก็เห็นการ์ดตั้งแต่ตอนเป็นข่าวแรกๆว่ามีการ์ดในการใช้เหมือนกันนะคะคือ
แล้วคนที่ถูกคุมตัวจากการที่เครื่องชี้เนี่ยเขาโดนข้อหาอะไรคะ
คืออย่างนี้นะคะตอนนั้นเป็นช่วงที่รู้สึกจะเป็นนโยบายแยกปลาจากน้ำนะคะ
คนทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ถ้าจำไม่ผิดนะคะน่าจะประมาณสามร้อยกว่าคน
ก็ถูกส่งไปเข้าโครงการฝึกอบรมอาชีพนะคะที่ค่ายทหารจังหวัดระนองชุมพรสุราษฎร์ธานี
แล้วคือช่วงนั้นมีการมาร้องเรียนถึงกรรมการสิทธิ์ด้วยค่ะ
แล้วก็ช่วงนั้นรู้สึกคุณวสันต์พานิชนะคะกสมชุดที่หนึ่งเนี่ยปฏิบัติหน้าที่กรรมการสิทธิ์
แล้วก็ได้มีการฟ้องร้องต่อศาลด้วยนะคะว่าการนำตัวประชาชนไปฝึกอาชีพที่ ค่ายทหารแบบ
เป็นการควบคุมตัวโดยไม่ชอบคือไม่ได้มีกฎหมายรองรับ
เจ้าหน้าที่ใช้คำว่าเป็นการเข้าค่ายอบรมฝึกอาชีพอะไรประมาณนี้
แต่ว่ามันเป็นไปด้วยความไม่สมัครใจอะค่ะ
โดยที่เรียนขอย้ำอีกทีนะคะคือถ้าสมมุติเอาลำดับง่าย
คือตอนนั้นที่เครื่องนี้ใช้เนี่ยพอชี้ปุ๊บ

ตามกฎอายการศึกอ่าอันนี้เจ้าหน้าที่มีอำนาจตามกฎอายการศึกนะคะ
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวตามพรกรฉุกเฉินได้อีกสามสิบวัน
คือต่อทีละเจ็ดวันซึ่งศาลก็ให้อนุญาตให้นะคะก็จะเป็น

แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมีการนำไปเข้าโครงการฝึกอาชีพนะคะ
เดือน อันนี้แหละที่ไม่มีที่ที่ที่ไม่มีกฎหมาย ค่ะ
แต่แต่อันนี้เรา ค่ะแต่นี่ทำความเข้าใจตรงกันนะคะ มีการฟ้องร้อง
ถ้าเราพูดถึงกฎอายการศึกกับพรกรฉุกเฉินเนี่ยจะ
จะเป็นลักษณะกฎหมายอีกแบบหนึ่งซึ่งให้อำนาจสูงมาก
กับเจ้าหน้าที่นะคะแต่โอเคถ้าถ้ารวมสองอย่างนี้เป็นกฎหมายไหม
ก็พูดรวบได้นะคะแต่พอไปโดนแล้วค่ะพอ
พอออกมาแล้วโดนอะไรเพิ่มไหมคะ
หรือว่าเจ้าหน้าที่ชี้แจงไหมคะว่าตกลงแล้ว เขาผิดอะไรอะคะ
คือตอนนั้นเป็นนโยบายแยกปลาจากน้ำนะคะคือก็มีความเชื่อว่า
คนเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับ คือเชื่อว่าพอเครื่องมันดีเทค
ก็เหมือนกับเชื่อว่าคนเหล่านี้น่าจะเกี่ยวข้องกับสารประกอบระเบิด
หรือว่าได้มีการไป สัมผัสสารประกอบระเบิดอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นตอนช่วงนั้นเป็นนโยบายแย่ปลาจากน้ำ
ก็คือพยายามที่จะแยก คนที่ต้องสงสัยออกไปจากพื้นที่อะไรแบบนี้
แต่ว่าก็ไม่ได้มีกฎหมายที่จะรองรับนะคะ
ก็เลยมีโครงการฝึกอาชีพอะไรอย่างนี้
แต่ว่าต่อมาเนี่ยชาวบ้านก็รู้สึกว่าไม่ได้
เพราะว่าเขาไม่สมัครใจก็เลยร้องร้องต่อสารนะคะ
ว่าการควบคุมตัวนี้ไม่ชอบก็สารก็เลยสั่งว่า
เรียนขออย่างนี้ค่ะคือหลังจากที่ข่าวมันจบแล้ว
มีหน่วยงานรัฐส่วนไหนที่มาเยียวยาประชาชน

จำได้ว่ากรณีนี้จะไม่มีนะคะ
ที่เยียวยาเฉพาะคนที่ถูกควบคุมตัวตาม
แต่ว่ากรณีที่นำไปอบรมสามเดือนแต่ว่าจริงแล้วชาวบ้าน
อยู่ไม่ถึงสามเดือนนะคะเพราะอยู่กันไปได้สัก
น่าจะเกือบเดือนก็อยู่ไม่ได้แล้วแล้วก็ร้องต่อศาลนะคะ

ค่ะคุณอังคณาจริงแล้วเราน่าจะได้คุยกันอีก

ซึ่งตรงกับที่อาจารย์เจษฎาก็บอกเหมือนกัน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากไม่มีใครพูดถึงนะคะ

สวัสดีค่ะ
อันนี้หรือเปล่าอาจารย์ที่น่าจะเป็นพื้นที่ใหญ่ของข่าวนี้
คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ทำไมเราไม่คิดกันนะครับ
สังเกตว่าหลายคนช่วงนี้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ผมเยอะมาก

ทุกคนจะถามแต่ว่าเราจะเอาเงินคืนจากต่างชาติได้ไหม
ผมว่าประเด็นใหญ่คือการเยียวยาของคนในชาติกันเนี่ยครับ
ใช่ไหมครับความรู้สึกของเราถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งอยู่ที่บ้านเรา

คุณต้องเกี่ยวข้องกับยาเสพติด คุณต้องเกี่ยวข้องกับระเบิดแน่ๆ

คือกฎหมายมันให้ก็จริงแต่ไปด้วยเหตุผลอันไม่เหมาะสมเลยเนี่ย
มันถูกไหมตรงนี้ไม่มีใครไปเยียวยาเขา
โอเคมันมีส่วนที่บอกว่าไปเข้าค่ายที่บอกไปฝึกอาชีพ
ตรงนั้นสุดท้ายสารตัดสินให้แต่ตั้งแต่แรกที่บอกว่า
ด้วยสิทธิ์ตาม กฎอัยการศึกก็ตามพรบพิเศษก็ตาม

เรารู้ว่ามันไม่ใช่การชี้ด้วยการมีหลักฐานจริงๆ
และที่น่าสนใจคือเครื่องพวกนี้มันมี สอง อย่างนะครับ

ถือถือถือเดินเดินไปมันสายเปะปากไปชี้โดนใคร
คนนั้นก็พูดง่ายคือสวยไปก็โดนอ้าง

ฮะผมสามารถบังคับได้ให้มันชี้ไปที่ใครก็ได้

เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ยิ่งทำให้ความเชื่อมั่น

คือเขาตั้งใจมีคนตั้งใจจะมาชี้เขาหรือเปล่า

จากอาจารย์เป็นคนเปิดเรื่องนี้มาหลายปีก่อน

อาจารย์ถึงตอนนี้อาจารย์สรุปบทเรียนเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เพราะอาจารย์โดนทุกมิติเพราะเป็นคนเปิดเรื่อง
จนกระทั่งเป็นคนนะตอนนี้คนก็โหยหาให้อาจารย์

ครับผมผมสรุปบทเรียนในมุมของวิทยาศาสตร์
ก็คือบอกว่าจริง ๆ แล้วปัญหาของเรื่องนี้ทั้งหมด
คือเราไม่มีตรรกะทางวิทยาศาสตร์ในการพิจารณาเรื่องต่างๆ

ที่เครื่องที่ดูเหมือนแค่พลาสติกเปล่าๆมีเสาอากาศ

แต่สิ่งที่เราเกิดขึ้นในยุคนั้นคือเราเชื่อตามบุคคล

มีหน่วยงานการันตีว่าเครื่องมันใช้ได้
บางท่านอาจจะพูดถึงท่านที่คุณจอมขวัญพูดไปแล้ว
แต่มีอีกหลายท่านนะครับจริงๆแล้วที่เป็นสายวิชาการ
และให้ข้อมูลกับทางกองทัพว่ามันใช้ได้

มากกว่าที่ผมเป็นนักวิชาการโนเนมจากใครก็ไม่รู้
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดจริงเราบอกว่า

ผมบอกว่าเนี่ยถ้าต่อไปคุณตั้งคำถามกับเรื่องทีนี้

แต่ถ้าคุณใช้การการันตีกันโดยใครหรือองค์กรใด
ต่อไปมันจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องแล้ว
มีคำพูดหนึ่งนะคะคือในช่วงนี้ที่เป็นข่าวนะคะ
ก็จะคือคนที่พูดจะมีสองสามท่าน
จะมีนายกประยุทธ์นะคะแล้วก็มีรองนายกประวิทธิ
นะคะแล้วก็ล่าสุดที่อาจารย์วิศนุท่านก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งท่าน
นะคะในนามของรองนายกที่ออกมาพูดเรื่องนี้
แล้วเป็นการเล่นคำทางข่าวนะคะ
คืออาจารย์ก็บอกเหมือนกันบอกว่ามันก็ อาจจะเป็นค่าซื้อบทเรียนราคาแพง
แทนที่จะเรียกว่าค่าโง่ตรงๆใช่ไหมครับ อ่าไม่

ซึ่งสุดท้ายนี้อาจารย์ขอสุดท้ายจริงสั้น
เป็นไปได้ไหม ที่หน่วยงานที่จัดซื้อเครื่องนี้มา
บริสุทธิ์ใจไม่รู้จริง
คือคิดว่ามันใช้ได้จริงมันเป็นไปได้ไหมกระบวนการจัดซื้อ

เราคุยตรงๆดีกว่าการซื้ออาวุธหรือซื้ออุปกรณ์อะไรก็ตามเนี่ยครับ

ระดับกลางๆก็เยอะเลยแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่สูงสุดของช่วงนั้น ก็ตาม ค่ะ
ที่เป็นผู้จัดซื้อคือทุกคนเชื่อว่าใช้ได้
เวลาทหารเนี่ยในกองทัพเนี่ยเขาเชื่อตามกันนะ
เจ้านายสั่งลงมามันใช้ได้ลูกน้องไปใช้ก็ต้องใช้ได้สิ
แล้วอย่าลืมมันเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาขั้นสูงมาก
เวลามันหาเจอเราจะดีใจว่ามันหาเจอ
หาไม่เจอทีไรมีข้ออ้าง เช่น พักผ่อนไม่เพียงพอ นอนไม่เพียงพอ
ค่ะ นั้นทุกคนก็เลยเชื่อมันกลายเป็นเชื่อเป็นงูกินหางเลย

เด็กก็บอกผู้ใหญ่ว่าน่าใช้ผู้ใหญ่ก็บอกว่างั้นซื้อมาให้ใช้

ทีนี้เรื่องจะจบแบบไหนเดี๋ยวรอดูนะคะ
แต่อย่างน้อยเราต้องให้พื้นที่ว่าตกลงแล้วจะสรุปบทเรียนแบบนี้
แค่ว่าจะทวงจากเอกชนเป็นเงินเท่านั้นจริงหรือ
เพราะประชาชนมีส่วนในการจ่ายเรื่องนี้ด้วยนะคะ

หมดเวลาของรายการถามตรงวันนี้ค่ะ
พรุ่งนี้เรากลับมาใหม่นะคะทุ่มตรงสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป